คุณผู้ชมค่ะไปกันที่พังงากันหน่อยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนึงเขาพายเรือแล้วก็บรรทุกน้ำมันไปเต็มแกลลอนเลย

เขาพายเรือเข้าไปไปเผาเรือนแพร่คุณผู้ชม
ของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งเสียหายกว่าสองล้านบาท
ทำไปเพราะว่ามันสนุก

สนุกยังไงเชอรี่ดูความเสียหายสิ
คุณผู้ชมเนี่ยสนุกมากประหลาดสองล้านหายในพริบตาคุณผู้ชม
นี่คือวินาทีไฟไหม้อย่างรุนแรง
เพราะว่าเรือนแพรแห่งนี้โดนเผาค่ะ
เป็นเรือนแพร่ของบริษัทไอแลนด์ซาฟารีจำกัด
ลอยอยู่ริมคลองบ้านสามช่องเหนือหมู่เก้าตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งพังงาค่ะ

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังดับกันวุ่นเลยทีเดียว

หลังคาสังกษีห้องพักสามห้องห้องน้ำอีก
สอง เครื่องอำนวยความสะดวกระบบไฟฟ้าอย่างดีครบคันเลย

ฟ้าภายในแพร่ดังกล่าวไม่ได้เกิดความขัดข้องนะ
สอบสวนพยานแวดล้อมบอกว่ามันมีผู้ชายคนนึงมันน่าสงสัยแหม
พายเรือเล็กมาป้วนเปี้ยนก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาที
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละไฟลุกพลึบเลย
ต่อมาค่ะตำรวจสพตะกัวทุ่งก็คุมตัวนายวนัทอายุสามสิบสองปี

เขาบอกว่าของผมเองลูกพี่ตรวจสอบปากคำอยู่นาน
เจ้าตัวบอกว่าก็ผมนี่แหละพายเรือไปก่อเหตุไปจุดไฟเผาเรือนแพร่
เพราะว่ามันคันไม้คันมือดูแล้วแบบว่าสนุก

ซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
แม้ว่านายวนัทจะยอมรับสารภาพก็ตาม

คนอื่นเสียหายขนาดนี้ ยับเยินยับเยิน